ไปดูเหตุการณ์ที่อำเภอธานโตจังหวัดยะลากันหน่อย
ก็เป็นเรื่องชุนละมุนที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพยายามจะวิ่งไล่ตามรถของกู้ภัยค่ะ
ซึ่งข้างในเนี่ยมีร่างของคนร้าย
เจ้าหน้าที่เขาจะเอาไปตรวจพิสูจน์
แต่ชาวบ้านไม่ยอมวิ่งไล่ตาม
พยายามจะหยุดรถคันนี้แล้วก็พยายามจะยื้อแย่งค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็จะ
เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ที่วิ่งไล่ตามแล้วก็กระโดดขึ้นเกาะท้ายรถ
ก็มีพยายามจะยื้อแย่งเอาศพที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ยออกมานะคะ

ซึ่งต้องการจะนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
คือทางหน่วยกู้ภัยก็ต้องพยายามขับฝ่ากลุ่มชาวบ้านออกมา

ไม่ยอมหยุดรถ

ดูครับดูครับ เก็บเก็บเก็บ

ไปไปไปไปไปไปไปไปไปไป。
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไป
คือต้องอธิบายอย่างนี้เพราะว่าเรื่องนี้มีที่มา
คุณผู้ชมค่ะเมื่อเช้ามืดนะคะ

ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
เขาสนที่กำลังสามฝ่ายเพราะเขาได้ข้อมูลว่า
มีผู้ก่อเหตุรุนแรงที่เกี่ยวกับเหตุเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่เนี่ย
ไปซ่อนอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งเลขที่ยี่สิบสี่หมู่หนึ่ง
อยู่ที่อำเภอธานโตจังหวัดยาลา
เขาเข้าไปปิดล้อมแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้คนร้ายออกมามอบตัว
แต่ไม่เป็นผลกลับใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่
เปิดทางหลบหนีก็เลยมีการปะทะกันค่ะ
พอสิ้นเสียงปืนพบว่านายอิบรอเฮมสาเละ
อายุสี่สิบสองปีเสียชีวิต
ทีนี้พอไปตรวจสอบประวัติก็พบว่านายอิบรอเฮมสาเละเนี่ย
มีหมายจับคดีความมั่นคงหนึ่งหมาย
ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังตรวจยึดอาวุธปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุไปพิสูจน์ด้วย
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็ต้องเอาศพขึ้นรถ
เพื่อที่จะออกนอกพื้นที่แล้วเอาไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลธานโต
แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่แสดงความเสียใจต่อญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติงานนั้นเป็นไปตามขั้นตอน
แต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเกิดจากผู้ก่อเหตุรุนแรงนั้น
ยิงใส่เจ้าหน้าที่ก็เลยจำเป็นต้องตอบโต้ค่ะ
แต่ภาพที่เราเห็นก็คือทางกลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขาก็พยายามจะวิ่งไล่ตาม
เพื่อที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาแล้วไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็เป็นความไม่เข้าใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ